ถ้าคุณผู้ชมกำลังทานอาหารเลยเราขออภัยจริง
เป็นเหตุการณ์ที่เป็นการตายปริศนาของผู้ชายคนนี้
ผู้ชายคนนึงค่ะเขาถือหม้อมาใบหนึ่ง
แล้วเขาก็วิ่งไปหาเพื่อนบ้าน
แล้วเขาก็ล้มลงตายอยู่ตรงนั้น
ในหม้อแดงฉานไปด้วยเลือดของเขา
ไปดูเกิดอะไรขึ้นกับผู้ชายคนนี้
เหตุการณ์นี้นะคะคุณผู้ชมคะเกิดขึ้นเมื่อวานนี้ช่วงเย็น

นี่ไงก็เนี่ยถึงบอกคุณผู้ชมว่า

จริงชาวบ้านมันจะมีภาพที่มายืนมุงดูกันเต็มไปหมดเลยนะคะ
ตำรวจค่ะสพลานศักดิ์ไปดูที่บ้านหลังนี้ค่ะ
ตรงบริเวณหน้าบ้านเจอศพของผู้เสียชีวิตคือนายพิพัฒน์นะคะอายุสี่สิบแปดปี

แล้วอย่างที่บอกคุณเห็นนะหม้อหม้อนี้เป็นหม้อทำแกงหนึ่งใบ
ภายในหม้อเนี่ยมีเลือดนะคะอยู่เกือบครึ่งหม้อเป็นเลือดสดเลย
ทีนี้คนเห็นเหตุการณ์ค่ะซึ่งก็เป็นเพื่อนบ้านนั่นแหละเล่าแบบนี้
ตอนเย็นเนี่ยเห็นทางด้านของตัวนายพิพัฒน์คนตายเนี่ยนะคะคือวิ่งออกมาจากบ้าน
มาที่หน้าบ้านของเพื่อนบ้านแล้วถือหม้อใบนี้มายืนตะโกนเรียกพ่ออยู่หน้าบ้าน
เข้าใจว่าเอ๊ะสงสัยในหม้อจะมีปลาไหลใส่มาให้พ่อหรือเปล่า
ตะโกนเรียกพ่อตัวเองแต่อยู่ดีตัวนายพิพัฒน์คนตายล้มลงไปนอนดิ้นกับพื้นค่ะ
จนกระทั่งเสียชีวิตชาวบ้านก็เลยต้องแจ้งตำรวจ

ทางด้านแม่ของตัวนายพิพัฒน์นะคะคนตายแม่ชื่อนางจ้อนอายุเจ็ดสิบเจ็ดปี
แม่บอกว่าลูกชายพิพัฒน์ไม่ได้มีโรคประจำตัวอะไรนะ
สิ่งที่มีก็คือเคยประสบอุบัติเหตุนะคะรถคว่ำมาเมื่อหกเดือนที่แล้ว
มีบาดแผลตรงบริเวณหน้าผากแล้วมีอาการเจ็บปวดตลอดมาเลย
ก่อนที่ลูกจะเสียชีวิตเพิ่งมาหาแม่ที่บ้านเหมือนกัน
แล้วพูดเป็นในว่าแม่อยากจะตายแล้วไม่อยากมีชีวิตอยู่
แม่ก็ ไม่คิด ว่าลูกจะตาย จริงๆค่ะ ก่อนมาเสียชีวิตนะนะไปหาแม่ไป นอนกับแม่ นอนอยู่มันก็ไปหาฉันตะกี้เนี่ย เออไปหาแม่ไป นอนกับแม่ไปนอนดูหน้าแม่แล้วก็ขนมแม่กินกินขนมแม่อิ่มปุ๊บขึ้นมาก็เอาลูกเอาแม่ให้ตังค์ไปร้อยนึงเอาน้ำมันแม่เติมไปลูกกลับบ้านไปนะเฮ้ยเบื่อจังเลยกูไม่อยากอยู่อยากจะตายก่อนมาเสียชีวิตนะนะ เอาตายทิ้งก็ดีลูกกูก็เลยหมดเวรหมดกรรมก็บอกกับลูกอย่างนั้น
คือแม่เองก็ยังแปลกใจนะเพราะไม่คิดว่าการที่ลูกไปหา
แล้วบอกว่าอยากจะตายแล้วก็จะตายจริงนะคะ
ตำรวจเข้าไปตรวจสอบค่ะที่บ้านของผู้เสียชีวิตค่ะ
ก็เจอว่าตรงมุ้งคุณผู้ชมไปดูมุ้งแล้วก็ที่นอน
นี่นี่ตามพื้นบ้านคือมันมีรอยเลือดหยดอยู่หลายจุดเลย
ก็เลยคาดการณ์ไว้เบื้องต้นแบบนี้ว่า
ก่อนที่นายพิพัฒน์เขาจะเสียชีวิตอาจจะอาเจียนออกมาคุณ
เจียนออกมาเป็นเลือดแล้วมันก็หยดลงตามพื้น
ก่อนที่เจ้าตัวจะถือหม้อซึ่งมีเลือดอยู่ในหม้อมาจากอาเจียนของตัวเขาเองนั่นแหละ
วิ่งไปขอความช่วยเหลือจากเพื่อนบ้านแต่ไม่มีใครช่วยได้ทัน
ก็เลยล้มลงแล้วเสียชีวิตค่ะตำรวจบอกว่านี่เป็นแค่การคาดการณ์เบื้องต้น
แต่ยังไงต้องส่งศพนะคะของคนตายไปชันสูตรหาสาเหตุการตายอีกครั้งหนึ่งค่ะ